ชิมอาหารที่เป็นทั้งไทยก็ดีญี่ปุ่นก็มา
สไตล์ตะวันตกก็มีให้ชิมกันด้วยในค่ำคืนนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้พาไปดูร้านร้านหนึ่งค่ะ
ตกแต่งบรรยากาศแบบเป็นโรงนาโทนสีอบอุ่น
ซึ่งตอนนี้คุณชดารัฐพร้อมอยู่แล้วนะคะ

แสงไฟสีส้มฉาบสีของร้านให้ดูเป็นโทนอบอุ่น
ในบรรยากาศแบบโรงนาตะวันตกยามค่ำคืน
เชิญชวนให้เราเข้าไปนั่งซึมซับบรรยากาศ
และสั่งอาหารอร่อยมาชิม

ที่พกดีกรีเชฟจากโรงเรียนสอนทำอาหาร
แรงบันดาลใจในการตกแต่งร้าน
มาจากกีฬาที่พวกเขาชื่นชอบค่ะ
เราเป็นคนชอบขี่กีฬาขี่ม้าอยู่แล้ว
ก็ชอบอะไรที่เป็นบานเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ

คนกิ่งกับแก้วเราเป็นฝาแฝดกันค่ะ

อาร์ตก็คือเรารู้สึกว่าการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย

ส่วนใหญ่เชฟฝาแฝดจะคิดเมนูเอง
และมาปรุงอาหารในครัวด้วยตัวเองบ่อยครั้งค่ะ
อาหารจานด่วนที่ทางร้านนำเข้าเนื้อจากออสเตรเลีย
เสริมด้วยหัวหอมเห็ดและชีสเยิ้ม
ประกบหน้าด้วยขนมปังหอมฉุยพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือแซลมอนเทอริยากิ
คัดสก๊อตติสแซลมอนรสหวานและกลมกล่อม

ทานคู่กับธัญพืชอย่างคีนัวและคูคุชลงตัวสุดๆ
อกจากนี้ทางร้านยังมีอาหารนานาชาติหลากหลาย
ให้เลือกสรรอีกกว่า สี่สิบ เมนูเลยค่ะ

และที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือเบคอนพาสต้า

จานสามสัญชาติมีให้เลือกทานได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ความพิเศษของเบคอนพาสต้าที่นี่
คือใช้เส้นพาสต้าสดที่ทางร้านทำขึ้นเอง
ได้ลองทานแล้วเส้นเหนียวนุ่มอร่อยกำลังดีค่ะ

ลองวาฟูสลัดหรือสลัดญี่ปุ่น
ใส่เต้าหู้ ปูอัด ราดน้ำสลัดญี่ปุ่น และโรยหน้าด้วยปลาแห้งค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเมนูของหวาน
ทั้งสโคน บราวนี่ และขนมเค้กอีกหลากหลายเมนู
ให้เลือกทานหลังอาหารมื้อหลักค่ะ

เปิดตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนทุกวัน
ยกเว้นวันจันทร์ค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐที